ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
อีกนิดนึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยบอกเลยว่าทำพี่ๆน้องๆศิลปินนะ
งานหดงานหายค่ะรวมถึงนี่ด้วย
เพลงใหม่ฉันเนี่ยเตรียมเขาจะออก
ใช่ไหม น่ารักมากด้วยนะ ท่าเต้นน่ารักมากเลย
แต่ไม่เป็นไรสาวบอกโอ้โควิดสิบเก้าขอท้าชนไปเลยละกันค่ะ
ก็มีซิงเกิ้ลใหม่นะคะวาโรตะพีเพิลวาโรตะเชอรี่เก่งมาก
ภาษาญี่ปุ่นแปลว่า ยิ้ม แปลว่าอะไร ยิ้มหวานเลย
ปล่อยเอ็มวีน่ารักมาสู้โควิดสิบเก้าโดยมีท่าเต้นสุดฮานะคะ
หน้าตาก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยส่วนหัวเราะคิกคักแบบนี้แล้วนิดนึงนะ
คนที่เขาจะมาร้องเพลงนี้ได้เนี่ยเขาทำอะไรรู้ไหมเขาเป่ายิงฉุบกัน
ใครเป่ายิงฉุบชนะมาเลยจ้ะได้ร้องเพลงนี้
มัยนี้แบบนี้เหรอ เออรวมไปถึงพี่สาวคนโตด้วยอย่างเชอปางค่ะ
ซึ่งดีใจมากเลยนะที่ได้กลับมาทำเพลงใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยสร้างเหตุสร้างเรื่องสร้างราวให้เชอปางมากเลย
น้องเรียนเก่ง ที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าเป็นไงเจอพิษโควิด
เก้า ก็เลยต้องพับแพลนเลื่อนไปก่อนนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเจ้าโควิดตัวปัญหาเนี่ยทำเชอปลางคุณผู้ชม
ตรวจโควิดถึงสามรอบด้วยกัน
รอบแรกชี้แจงนิดนึงไปเล่นคอนเสิร์ตมาแล้วมีคนติดโควิดตรวจหนึ่งรอบ
รอบสองไปภูเก็ตไปเที่ยวมาป๊าเจออีก

รอบที่สามก่อนมาทำงานเพื่อความสบายใจของทีมงานค่ะ
ก็เลยไปตรวจเพื่อซ้ำอีกนิดนึงละ

เพราะว่า บี เอ็น เค เนี่ยเขาสมาชิกเยอะ

ตรวจโควิดมาตอนนี้รอบที่สามแล้วค่ะ

รอบที่สองก็เพิ่งกลับจากภูเก็ต
มาในช่วงธันวาอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวกับครอบครัว

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบโอเคไปตรวจเช็คอีกรอบหนึ่ง

คือทางบริษัทอยากให้เช็คอีกรอบนึงค่ะ

เพราะว่าแบบว่าช่วงโควิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วมีวันหนึ่งเหมือนจะเป็นหวัดนิดเจ็บคอ

ใช่คือนิดหน่อยเราก็ระแวงตัวเองนะคะ
แต่ดีแล้วนะคุณผู้ชมจะได้เป็นการป้องกันตัวเองด้วย ใช่ค่ะ